น้องหมามันก็ตกใจ จุดพลุพร้อมกันเสียงดังบ้าง ใช่
มันตกใจวิ่งตะเลยตะเลิศไปลงตกท่อกันไป
หมาตัวนี้ไปตกบ่อซ่วมโบราณขึ้นมาไม่ได้ค่ะ
นี่ก็ต้องเอาคนเอากู้ภัยไปช่วยมันออกมาหน่อยนะฮะ
มันก็ตกใจเสียงนะคุณผู้ชมนี่ก็เดินพาไป
ไปดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนเป็นน้องหมาพันธลาบาราดอร์นะครับ
สีดำนะฮะมันตกอยู่ในบ่อซ่วมอายุเป็นร้อยปีอยู่หลังบ้านเนี่ย
บ่อนี้นะฮะบริเวณที่หน้าวัดเมธังกราวาสนะฮะ
ตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่ครับนี่บ่อเบลอเลยนะฮะ
มันก็คงตกใจเสียงประทัดแหละเมื่อคืนจุดดังมากค่ะนะฮะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันทั้งคืนครับโดยเจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีการนะฮะ
ก็คือให้กู้ภัยเหยียบถังขนาดสองร้อยลิตรแล้วก็เอาบันไดช่างเนี่ย
ให้ทางด้านของน้องหมาเนี่ยมันเกาะก่อนที่กู้ภัยจะค่อยจับคอมันดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมานะก็ช่วยกันอยู่สักประมาณยี่สิบนาทีนะฮะเดี๋ยวก็จะเห็นนี่เอาบันไดมาแล้ว
นี่เมื่อกี้ถังน้ำมันเนอะให้มันลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องแล้วก็เดี๋ยวนี่
เออเนี่ยมันเกาะแล้วก็นี่ดึงขึ้นมามันก็เออมันก็ดึงเป็ดโอ้ย
จับหูเลย ลากขึ้นมาอ่าขึ้นมาได้ครับ นี่ปลอดภัยครับ นายชัยชาญบรรเพสัตว์อายุหกสิบเอ็ด
คนที่ไปเจอน้องหมาตัวแรกบอกว่าตั้งแต่สามทุ่มแล้วหมาตัวนี้มันวิ่งเข้าไปในบ้าน
โดยไม่รู้เป็นของใครหรอกมันคงตื่นเสียงประทัดมาแบบตะเลิศจากไหนก็ไม่รู้
ตัวเองก็เลยเปิดให้มันเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะ นะเพราะว่าเอ่อ ค่ะ
มันก็กลัวแหละแต่ต่อมาพอตอนเขาดาวนพอเที่ยงคืน
หมามันตกใจอีกครับทีนี้ออกจากบ้านวิ่งไปหลังบ้าน
แล้วมันก็ไปตกบ่อซ่วมเมื่อกี้แหละนะ

มันคงแช่น้ำมาแล้วหกถึงเจ็ดชั่วโมงคุณผู้ชม

ต่อมามีผู้ชายคนหนึ่งครับเข้ามาแสดงตัวว่าผมเป็นเจ้าของหมาเองครับ
นี่มาแล้วนะฮะก็ถามว่าเอายังไงเป็นมาเป็นไปยังไงเจ้าหมามันอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
มันชื่อเจ้าออสซี่ครับอายุสองปีนะเดินทีมันไม่ได้ดุอะไรขี้เล่นด้วย
มักจะชอบวิ่งเที่ยวเล่นเป็นประจำนะฮะแล้วมีคนได้ยินเสียงมันเห่า
แต่ไม่มีใครเอกใจอะไรเพราะคิดว่ามันคงไปเล่นอยู่ในบ้านใครสักหลังหนึ่ง
จนมีคนไปแจ้งบอกเนี่ยหมาคุณเนี่ยไปตกอยู่ในบ่อเขาหรือเปล่าเนี่ยเขาเจอเขาช่วยขึ้นมา
สุดท้ายก็ปั่นจักรยานมามาเจอเจ้าออสซี่ก็เอากลับไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ
หมาตกใจเสียงพลุเหมือนกันกับเสียงประทัด
เก้าสิบห้า เดี๋ยวจะเห็นเป็นซอกเล็กหน่อย
น้องหมาเข้าไปนี่ฮะโอ้คาอยู่
คือมันเป็นซอกระหว่างแฟลต์ตำรวจกับกำแพงของชาวบ้านเนอะ
ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ทำยังไงดีมันกลัวมันจะกัดก็ต้องแบบทำความคุ้นเคยกับมัน
เอาเชือกไปคล้องมันทำเป็นบ่วงคล้องที่ปากก่อนมัดปากก่อนเดี๋ยวมันจะได้ไม่กัด
แล้วช่วยกันยกมันออกมามันก็ยกออกมาได้แหละถ้าเกิดยกสูงขึ้น
มันก็มีบาดแผลที่ลำตัวเล็กน้อยเบื้องต้นก็เลยสันนิษฐานว่าตอนกลางดึกมันคงตกใจเสี่ยงผู้
ตะเลิศออกมานะแล้วก็ไปติดคือตั้งใจว่าจะกระโดดข้ามกำแพง
แต่ว่าไม่พ้นลำตัวติดในซอกส่งเสียงร้องให้คนช่วย
สุดท้ายตำรวจที่อยู่ในแฟลตไปเจอแล้วก็แจ้งกู้ภัยมาช่วยได้ปลอดภัยนี่
ไม่ใช่แค่สองตัวนี้หรอกเพราะว่าตามเฟซบุ๊กนะถ้าลองถ่ายๆดูเนี่ย
จะเห็นว่ามีประกาศตามหาสุนัขคือตกใจเสียงพลุวิ่งหนีแล้วหายตะเลิศไปเลย
นกก็มีนะคะนกบินหนีหายไปนะคะ